นี้สมัยนี้มีกล้องวงจรปิดไว้ก็ช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่อย่างกรณีนี้เหมือนกันโจรคนหนึ่งจะไปขโมยของในร้านค้าร้านอาหาร
เจอกล้องวงจรปิดไม่กล้าเห็นจะว่าจะมีหลักฐานไงเดี๋ยวกลัวกลัว
ก็เลยไปอีกที่หนึ่งรอดพ้นไปได้แล้วเขาขโมยอะไรไปคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีเกิดเหตุ
คนร้ายเนี่ยนะคะเขาก็จูงมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปดูลาดเหลาในพื้นที่ร้านอาหารครัวไทยสไปซี่
อยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ปรากฏว่าเห็นกล้องวงจรปิดอะ
เขาก็เลยเดินย้อนไปอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเหล้ากำลังจะเปิดให้บริการในวันจันทร์นี้แล้วนะคะ
พอเข้าไปในร้านเหล้าก็ไปขโมยทีวีอะ แล้วก็ไปขโมยถังแก๊สอีกต่างหาก อ๋อ
แล้วก็ยังมีปลั๊กไฟอีกค่ะ เอาไปยังไงเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ
ไอ้ร้านแรกเนี่ยไม่ขโมยเพราะว่ามันเห็นกล้องวงจรปิดก่อน
รู้แล้วว่ามีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้แน่นอนไม่เอาดีกว่า
ก็เลยไปร้านที่สองร้านที่สองที่ไม่มีกล้องใช่ไหมมันถึงยกไปได้เยอะขนาด
มีสิคุณเพราะว่าอะไรใหญ่ทั้งนั้นเลยนะใช่แล้วมาคนเดียวอะคุณ
ท้ายที่สุดก็ขโมยของไปได้นะคะแล้วก็หายตัวไป
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเจ้าของร้านครัวไทย
คือนายชาวลิศอำภัยรัตนานี่แหละค่ะ
เจ้าของร้านก็เลยพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
โดยบอกว่าวันพุธวันที่เกิดเหตุร้านปิดอยู่
คนร้ายได้เข้ามาจากทางหน้าร้าน
เข้ามาแล้วก็มาสอดส่องบริเวณหน้าร้านดูลัดลัดเลาะเลาะดูลาดเหลาต่าง
ก่อนที่จะปีนข้ามกำแพงหน้าร้านเลาะไปยังหลังร้านเพื่อไปห้องครัว
คนร้ายก็เดินวนดูหาทรัพย์สินมีค่าที่จะขโมยนะคะ
ตาเนี่ยคงเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดอะค่ะก็เลยไม่กล้าก่อเหตุ
แต่ว่าไม่พ้นคือกล้องบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้หมดแล้วนะคะ
พอเขาไม่กล้าก่อเหตุที่ร้านครัวไทยเนี่ยก็เลยไปอีกร้านหนึ่ง
เป็นยังไงให้เจ้าของร้านครัวไทยเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ แล้วเขาก็ขี่เข้ามาเข้าไปข้างในแล้วเขาก็เข็นออกมาเข็นออกมาแล้วก็เข้าไปในร้าน พอเข้าไปสำรวจ
ในร้านเสร็จก็ไปสำรวจร้านด้านหน้า เสร็จแล้วก็มาเอากล้องลง ครับ ใช่ตอนวันแรกนี่ยังไม่รู้ว่าของว่าเพราะว่าร้านข้างหน้าเขาไม่มา เขามาอีกวันหนึ่งพอเขามาอีกวันประมาณสามโมงเขาก็มาบอกเขามาถามว่าขอดู ก็คือตัดกล้องเอาลง แต่คือร้านเราเนี่ยไม่เสียหาย
ล้องพอดีของเขาหายเราก็เลยเอาเอา เอาคลิปให้เขาดู นี่แหละค่ะเจ้าของร้านทั้งสองร้านก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.แม่ปิงเมืองเชียงใหม่
เพื่อสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปอันนี้ภาพ

เป็นช่วงที่เขาบิดกล้องลงไม่ให้บันทึกภาพเหตุการณ์ที่เขาไปขโมยของที่ร้านเหล้าได้
กลัวว่ากล้องวงจรปิดจะบันทึกภาพได้นี่เห็นกันทั้งประเทศแล้วนะคะ
ชัดด้วยนะคะ บอกรูปภัณฑ์สันธารได้อย่างดีเลย ชัดแจ๋วเลย
ทำไมคนร้ายเดี๋ยวนี้เวลาขโมยชอบนำถังแก๊สขโมยถังแก๊สไปนะ
เอาไปขายได้ราคาเนอะ
จริงตามร้านต่างนี่เขาก็เดือดร้อนไง
เพราะว่ามันเคยมีช่วงหนึ่งที่ขโมยเลือกเอาแต่ถังแก๊สแล้วราคาถังหนึ่ง

แต่มันอันตรายนะพูดไปนะก็เสี่ยง
ระมัดระวังดีนะคะพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าตามบ้านก็ตามนะคะ